มาดูเหตุระทึกที่เป็นพาดหัวตรงนี้กันฮะ
ปาเจโร่ซิ่งแต่ว่ารถส่งของก็แช่ขวาเหลือเกิน
ทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุตามคลิปที่เห็นนี้ครับ
ของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั่นเป็นแฟนตัวยงของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และต้องการดึงตัวมาร่วมงานกัน โอ้โหเนี่ยแหละฮะตู้ทึบแช่ขวาอยู่นะฮะ
รถบรรทุกก็อยู่เลนกลางของเขา
ซ้ายสุดตรงนั้นน่าจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่
แต่ปาเจโร่คันขาวนี้โอ้โห
ปาดออกซ้ายกะจะแซงทุกคันฮะ
สุดท้ายเสียหลักเพราะหลบมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เลยปาดขวาเข้ามาชนกับรถกระบะเขาให้

ส่วนนี่ปาเจโร่ขาว ตกข้างทางตรงนั้นเลยอุ้ย
โอ้โหคุณเหตุระทึกจริงนะครับ
เฮียขับรถเขานำมาโพสต์เอาไว้
เตือนภัยกันจริงอย่าขับแบบเฮีย

ข้อความบอกว่านี่พลาดหรือตั้งใจ
เพราะมันแช่ขวานี่หมายถึงตู้ทึบแช่ขวา
แล้วก็แฮชแท็กปาเจโร่
ก็มาจังหวะในช่วงนี้ซะงั้นนะครับ

ไม่ได้บอกพี่กัดไว้ว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วคนขับรถทั้งสองคันเป็นยังไงบ้าง

ไม่ต้องสงสัยเลยไม่ต้องสงสัยคุณ
ก็ปาดซ้ายออกไปต้องหลบมอเตอร์ไซค์
ก็เลยหักขวาเข้ามาเนี่ย อ๋อนั่นไง

แต่คุณพอออกไปแล้วคุณเสียหลัก

ก็เลยปาดขวามาอย่างเร็วแบบนี้
นี่หักหลบคันอื่นเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ